ที่จังหวัดอ่างทองนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
อายุสูงวัยแล้วนะเป็นผู้สูงวัยแล้วอายุหกสิบห้าปี
เข้าไปที่สวนหลังบ้านค่ะไปเด็ดใบมะกรูด
กะจะมาประกอบอาหารตามปกติแต่ไม่คิดว่าการเข้าไปในสวน
วันนี้จะมีวินาทีเฉียดตายของตัวเอง

ไปเจองูหลามนะคะงูเหลือมค่ะขออภัยนะคะ
ตัวใหญ่มากขนาดสี่เมตรพุ่งเข้ามาฉกที่ขา
ฉกไม่พอรัดที่ขาด้วย
กะจะกินผู้หญิงอายุหกสิบห้าปีคนนี้เป็นอาหาร
แต่ว่ารอดมาได้หวุดหวิดนะคะ
งูเหลือมตัวนี้ความยาวสี่เมตรค่ะน้ำหนักยี่สิบกิโลกรัม
อยู่ในสภาพหิวโซเลยนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยในอ่างทอง
ช่วยกันจับไว้ได้หลังจากได้รับแจ้ง
มีงูเหลือมขนาดใหญ่กัดและพยายามจะกินหญิงสูงวัยค่ะ
นางบุภากุลกะดีอายุหกสิบห้าปีนะคะ
เป็นชาวบ้านในอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
เกือบที่จะตกเป็นเหยื่อของงูเหลือมตัวนี้
บอกว่าเดินไปสวนหลังบ้านไปเก็บใบมะกรูดกับมะนาว
ขณะที่กำลังเดินอยู่ภายในสวนได้ยินเสียงดังของใบไม้แห้งอยู่ด้านหลัง
พอหันไปมองค่ะพบว่าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่
อ้าปากอยู่และด้วยความเร็วเขาฉกกัดเข้าที่ข้อเท้าของตัวเอง
โดยโดนงูฉกเข้าที่ข้อเท้าด้านซ้ายนะคะ
ก่อนที่งูจะใช้ลำตัวม้วนรัดขาของเธอและเธอก็ล้มลง
จากนั้นงูพยายามเลื้อยขึ้นมาพันลำตัวก็เลยตั้งสติพยายามต่อสู้กับงูสุดกำลังค่ะ
ใช้แขนทั้งสองข้างงัดลำตัวงูเหลือมออกมาจากขา
ทำสำเร็จแล้วก็วิ่งหนีออกมาจากสวนร้องให้ญาติพี่น้องเข้าไปช่วยนะคะ
ฟังเสียงวินาทีชีวิตของเธอซึ่งเธอจะเล่าให้ฟังค่ะ
เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นงูอะแล้วเตียนโอ้โหตัวใหญ่ยาวเหยื่อยเลย
ขนาดไหนได้ตัว เนี่ยทำนองอะเนี่ย มันจะกินอะไรมายังก็ไม่รู้นะ
รัดคนเนี่ยที่ตะปุ่มนี่รัดขาเลยรัดขาเลย
เราก็เอามือสอดสอดเข้าไปให้ติดขาแล้วก็จับจับมันเหวี่ยงออกไป
ก็วิ่งกระพือ
สำหรับบาดแผลงูกัดที่ข้อเท้าด้านซ้ายของนางบุภา
โรงพยาบาลก็รักษาจนอาการปลอดภัยแล้ว

เจ้าหน้าที่ชุดจับสัตว์เลื้อยคลานอ่างทอง

แล้วก็จะติดต่อกรมอุทยานแห่งชาติ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปค่ะ
โดยเฉพาะจะเอาไปปล่อยที่ป่าห่างไกลประชาชนหน่อยนะคะ